อีกเรื่องหนึ่งคุณชนะเรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่แฟนรายการที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
แนะนำเรามาดีจังเลยดิฉันชอบแบบนี้คุณผู้ชม
คือที่เชียงใหม่เนี่ยเขามีกิจกรรมดีเกิดขึ้น
กิจกรรมที่ว่านี้นะคะเป็นกิจกรรมเพื่อตอบโจทย์วัยเกษียณ
สนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมดีให้ผู้สูงอายุได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน

เป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ดีนะคะ
เขาจะทำอะไรกันบ้างที่นี่ไปติดตามกันค่ะ

แหล่งนัดพบของคนที่มีอายุเกินหกสิบปี
หรือเราจะเรียกว่าวัยเกษียณนี่แหละให้ได้เห็นภาพป่ะ

และที่นี่นะคะก็คือเกษียณมาร์เก็ตค่ะ
เขารวมตัวกันมานะคะเพื่อเหมือนเปิดตลาดขายของเพื่อคลายเหงา

อ่าโดยได้เนรมิตสถานที่แสดงวัฒนธรรมประเพณีของล้านนา
มาเป็นที่พบปะของผู้สูงอายุ

ทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็เพื่อนที่ห่างเหินกัน

ตอนนี้ได้โคจรกลับมาเจอกันอีกที
อ่าจุดนี้คุณผู้ชมตั้งอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่

เป็นสถานที่ที่มีความผูกพันกับผู้สูงวัย
แล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีของคนเชียงใหม่แหละนะคะ
บรรยากาศนะคะก็จะมีความเรียกว่าเป็นวิถีชุมชน
แล้วก็นี่มีการร้องเพลงจากนักดนตรีวัยเกษียณด้วย
มาเปิดเพลงมาเล่นดนตรีกันโอ้โห
แล้วเขาก็ร้องเพลงทั้งเพลงไทยเพลงสากลในยุคเก่าที่หาฟังได้ยากด้วยนะ
ชอบ เข้ากับบรรยากาศมากเลยคุณ
ส่วนอาหารเหรอคะโอ้โหมากมายหลากหลายนะคะ
อาหารที่มาขายที่นี่เนี่ยจะต้องเป็นไปตามกติกาของ
เกษียณมาร์เก็ตที่ เขาออกกฎอย่างเคร่งครัดนะคะยังไง
อาหารขนมเนี่ยนะคะจะต้องมีรสชาติดีนะคะ
แล้วก็ตรงตามพื้นที่
ก็คืออย่างเช่นถ้าเป็นอาหารอีสานรสชาติก็ต้องแบบเป็นอีสานจริง
อาหารเหนือก็ต้องรสชาติดั้งเดิมอาหารใต้ก็ต้องอร่อยอร่อยแรง
สิ่งหนึ่งที่เขาเน้นนะคือมันต้องเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพถูกไหม
อันนี้ถูกต้องเลยนะคะเพื่อดูแลสุขภาพของผู้สูงวัย
แล้วไม่ใช่แค่ว่าจะมีจำหน่ายอย่างเดียวนะ
ยังมีสาธิตการทำอาหารสุขภาพมีผักออร์แกนิกรวมถึงน้ำสมุนไพรต่างๆด้วย

ดูกันไปคุณผู้ชมอยากจะไปเดินชมเดินชอบก็ได้นะ
ตลาดนัดเกษียณมาร์เก็ตนี้เขาจัดทุกวันเสาร์อาทิตย์
ของสุดสัปดาห์แรกของเดือน

สุดสัปดาห์แรกของเดือนคือเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนนะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสอง
ไปพูดคุยกับผู้สูงอายุไปขอความรู้กับเขาก็ได้

ไปเลยจะได้ไม่เหงานะหรือว่าจะไปอุดหนุนสินค้าพบปะพูดคุยก็ได้นะคะ
กล่อมคุณพ่อคุณแม่ไปบางทีพาคุณพ่อแม่แม่คุณพ่อคุณแม่

ก็นะคะเห็นไหมแล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุเห็นไหมเด็กวัยรุ่น
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อาจจะมารวมกัน
สารสัมพันธมิตรีระหว่างคนแต่ละวัยก็ได้

นี่ต้องไปพบกับปะกัน

เตอร์พอยต์นี่นานมากนะคุณชนะคนก็ยังจำได้
แต่ก็อารมณ์คล้ายแบบนั้นแหละ
แล้วต้องเป็นคนยุคนึงสมัยหนึ่งที่ได้มาเจอกัน